ไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ประสบกรณิกรทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกพื้นที่ค่ะ
ยังคงจัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่าค่ะ
สถาบันโฆษบาลแห่งชาติศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง
นำช้างพลาย สามสิบ เชือก รวมถึงช้างพลายปฐมสมภพสมภพอายุ เก้า ปี
ซึ่งเป็นช้างพลายที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตั้งชื่อให้เข้าหมอบถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณลานหน้าอาคารกัลยาณิวัฒนา โดยมีนายสวัสดิ์ตวงรัฐหรดี ผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสถาบันโฆษบาลแห่งชาติตลอดมา
ขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พันเอก พาดวงสารพี ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สามสิบหก
นำกำลังทหารพรานที่ สามสิบหก และนักศึกษาวิชาทหารจาก สิบเก้า สถาบัน รวม เจ็ดร้อยห้าสิบสอง นาย
ร่วมกิจกรรมแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยอย่างสวยงามนะคะ ที่บริเวณสนามค่ายเทพสิงห์หน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่ สามสิบหก อำเภอแม่เสรียง เพื่อแสดงถึงความอาลัย ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ก่อนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบรมี และร่วมกันลงนามแสดงความอาลัย
ตลอดจนกล่าวคำปฏิญาณตนถึงความเป็นชายชาติทหารที่มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะประชาชนในแปดอำเภอรวมแปดร้อยเก้าสิบสี่คน
เดินทางไปยังจุดจอดรถบริเวณทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดอำเภอบางปะกง
ตามกำหนดการนัดหมายของนายชาทิพย์ รุจนะเสรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
เพื่อขึ้นรถโดยสารเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
โดยทางเทศบาลได้จัดเตรียมรถบัส สิบเก้า คัน และรถตู้ สอง คัน
เพื่อบริการรับส่งประชาชนฟรีตลอดการเดินทางนะคะ
พร้อมทั้งจัดเตรียมน้ำดื่มแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ร่วมเดินทางด้วย
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางด้วยรถโดยสาร สามารถเข้าร่วมเดินทางได้อีก สี่ ครั้งค่ะ
ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน แปด ธันวาคม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และ สิบห้า มกราคม
ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นของวันและเวลาดังกล่าวค่ะ